สวัสดีครับแปดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีครับมาตรวจสอบสภาพอากาศพร้อมๆกัน
ในช่วงของรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันนะครับ
คุณผู้ชมครับตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาหลายจังหวัดในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง
ภาคตะวันออกมีฝนตกลงมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ
แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปสถานการณ์ฝนเมืองไทย
จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่ง

จุดไหนฝนลดจุดไหนฝนเพิ่ม
ใครจะเดินทางท่องเที่ยววันนี้อยากให้ตรวจสอบกันนะครับ

เป็นภาพถ่ายดาวเทียมแสดงกลุ่มก้อนเมฆที่ปกคลุมอยู่เหนือท้องฟ้าเมืองไทยของเราณขณะนี้

มีทั้งกลุ่มเมฆธรรมดาก็คือสีขาว
กลุ่มเมฆฝนฟ้าขนองสีเหลืองสีแดงปกคลุมในหลายจุดเลยทีเดียว

กลุ่มเมฆฝนเหล่านี้ไปปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ
แล้วก็มีทิศทางเคลื่อนที่ขึ้นมาทางเหนืออย่างต่อเนื่อง
เมื่อกลางดึกที่ผ่านมาก็เคลื่อนที่เข้ามาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออก
เมื่อวานนี้มีการเหนียวนำดูดเอากลุ่มฝนในบริเวณพื้นที่ภาคกลางเนี่ยนะครับเข้าสู่หย่อมฝนดังกล่าวนะครับ
นำให้พื้นที่ภาคกลางหลายจังหวัดเมื่อวานนี้ฝนค่อนข้างน้อย
แต่วันนี้ครับอาจจะต้องรับมือกันหนักหน่วงหน่อย
เพราะว่ากลุ่มฝนกลุ่มนี้คาดการณ์ว่าจะปกคลุมในพื้นที่ภาคกลางตลอดทั้งวัน
ปัจจัยสาเหตุนั้นเกิดจากวันนี้เองครับ
จากการตรวจสอบเนี่ยนะครับปัจจัยสำคัญที่ก่อนหน้านี้เข้ามาเยือนเมืองของเรา
แล้วก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทั้งสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงในบริเวณพื้นที่ตามยอดดอยยอดภู
รวมไปถึงสถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ตอนกลางประเทศไทย
ก็คือบริเวณหย่อมความกดอากาศสูงนะครับ
ตอนนี้เองหย่อมความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นนั้นอ่อนกำลังถอยร่นกลับไปอยู่บริเวณทางตอนบนของประเทศจีนนะครับ
นั่นก็หมายความว่าตอนนี้ร่องฝนจะค่อยเขยิบขึ้นไปอยู่บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยแทน
ฝนจะไปตกในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานแทน
ในขณะเดียวกันการอ่อนกำลังของบริเวณหย่อมความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็น
ก็จะทำให้เกิดหมอกเกิดขึ้นในช่วงเช้านะครับ
ในพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็พื้นที่ภาคอีสานบางพื้นที่
ดังนั้นการใช้รถใช้ถนนอาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ฝนกันนะครับว่าหลังจากนี้จะเป็นอย่างไร
ขณะนี้เองจะสังเกตว่ากลุ่มฝนนั้นก่อตัวเป็นวงใหญ่ละทีเดียว
กลุ่มบริเวณตอนกลางประเทศนะครับในพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง
ตะวันออกภาคใต้ตอนบนหลังจากนี้กลุ่มฝนจะค่อยๆขยิบขึ้นไปทางเหนือ
อย่างต่อเนื่องนะครับจะสังเกตว่าความใหญ่ของกลุ่มฝนกลุ่มนี้
จึงสามารถที่จะปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคกลาง
วันนี้โดยเฉพาะพื้นที่ภาคกลางตอนล่างเนี่ยนะครับ
อาจจะมีฝนตกชุกตกกระจายตัวตลอดทั้งวัน
ใครที่จะใช้รถใช้ถนนเดินทางทำกิจกรรมต่างคงต้องเฝ้าระวังหน่อย
หลังจากนั้นกลุ่มฝนก็จะค่อยเขยิบไปปกคลุมพื้นที่ภาคเหนือและพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
ตามลำดับในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้นะครับ
ดังนั้นสถานการณ์ฝนสะสมในช่วงวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้

จะต้องระวังเรื่องของน้ำท่วมขังน้ำไหลหลากในหลายจุดหลายพื้นที่
ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกกลุ่ม
สุดสัปดาห์นี้ท้องทะเลทั้งฝั่งอันดามัน
ฝั่งอ่าวไทยคลื่นลมก็จะสงบขึ้น
สามารถให้จะทำกิจกรรมท้องทะเลได้
มาดูกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ
จากการตรวจสอบในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
วันนี้ครับโอกาสการเกิดฝนนั้นมากถึงร้อยละแปดสิบของพื้นที่นะครับ
แล้วก็การกระจายตัวของฝนนั้นคาดการณ์ว่าจะมีการกระจายตัวตลอดทั้งวันนะครับ

ดังนั้นอาจจะเกิดน้ำท่วมขังในหลายพื้นที่
พรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์ฝนจะลดลงนะครับ

ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป